พาคุณผู้ชมไปที่กระบี่ค่ะอันนี้ก็นาทีชีวิตเหมือนกันนะคะ
เด็กผู้หญิงอายุแค่สามขวบค่ะเล่นอยู่กับเพื่อนปั่นจักรยาน
แล้วปรากฏว่ารถเนี่ยมันไหลออกมาที่ถนนแล้วรถเก๋งขับมา

นี่ค่ะ คือที่เห็นล้มเนี่ยรถเก๋งไม่ได้เฉียวนะ
น้องตกใจน้องก็เลยเหมือนกับเสียหลักแล้วล้มลงไปเอง
แต่รถเก๋งหักหลบแบบเส้นยาแดงผ่าแปดได้ทันดูอีกทีนะคุณผู้ชม
เล่นกันอยู่สองคนแล้วรถมันไหลลงไป
รถเก๋งมาพอดีเขาหักขวาปุ๊บออกไป
แต่น้องตกใจค่ะน้องก็เลยเหมือนเสียหลักแล้วก็ล้มลงไป
ฝ่ายผู้หญิงที่ถือของอยู่นะรีบวิ่งเข้าไปหาเลยนะคะ

ผู้หญิงที่เห็นวิ่งเข้าไปเอาจักรยานแล้วก็พาน้องกลับมาที่ข้างทางเนี่ย
เป็นพลเมืองดีนะคะคือหันไปเห็นน้องพอดีอะค่ะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยนะคะ
ตรงนี้เนี่ยคือถนนเพชรกะเสมอ่าวลึกกระบี่ค่ะ
ไปคุยกับเจ้าของกล้องวงจรปิดค่ะนายมงคลลีลาการเขาบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นี่แหละ
ได้ยินเสียงชาวบ้านกรี๊ดเรียนลั่นเลย
พอรีบวิ่งออกมาดูก็เห็นพี่ผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้
กำลังวิ่งไปกลางถนนเพื่อไปเอารถจักรยาน
แล้วก็พาเด็กผู้หญิงกลับมาเข้าข้างทางเพื่อความปลอดภัยค่ะ
เขาบอกโอ้โหพอไปดูกล้องวงจรปิดนะตกใจมากเลยอะ
มันนิดเดียวจริง ขับมาแล้วก็รู้สึกเขาจะเบี่ยงให้ครับถ้าถ้าไม่เบี่ยงก็น่าจะชนแล้ว อ๋อก็คือรถเก๋ง
พยายามหลบให้สักนิดหนึ่งแล้วด้วยใช่ครับแล้วก็รู้สึกน้องเขาก็รองเท้าอะไรก็กลิ้งไปฝั่งนู้นแต่ว่ามีลูกค้าที่ออกจากร้านนะครับ

พอออกมารู้สึกเขาจะช่วยกันหมดแล้ว

นี่แหละแล้วลูกสาวก็เล่นอยู่กับเพื่อนมารู้อีกทีนึงก็
ตอนที่แบบเหตุการณ์มันเกิดไปแล้วอะ
เขาบอกเขาตกใจมากนะใจนี่หล่นวูบลงไปอยู่ตะตุ่มเลยค่ะ
ต้องขอบคุณพลเมืองดีคนนั้นมากเขาก็รีบมาปลอบลูกสาวนะคะ
ตามตัวน้องเนี่ยก็ไม่พบบาดแผลแต่น้องแค่ตกใจก็เลยร้องไห้จ้าเลยค่ะ
เล่น ถ้ามีผมมันไม่ปื้อเลยถ้ามีผมนี่ผมจะอยู่ข้างๆผมเลยไม่ให้ไป ไปเล่นตรงอื่น แต่ถึงถึงถึงมันพึงฮัดที่รถที่ปนันเนี่ย มัน รถที่มันต้องใช้โลค้างถ้าไม่มีโลค้างมันที่ไม่เป็น

อย่างที่ไม่เป็นที่แต่ว่านี้มันขึ้นหวมและร่านาวาเลยถึงกับที่นี่มันก็เลยลงไปเลย